เมื่อวานนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ คนที่ติดตามคดีน้องชมพู่ก็จับตากันว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะคาดการไว้
คือจะมีการออกหมายจับจะออกไหม ไม่ออก ไม่ออกครับแต่ว่าคุณอัจฉริยะยืนยันนอนยันนั่งยันว่ายังไงก็ตาม ค่ะ
เดี๋ยวหลักฐานแน่นแล้วนะฮะตำรวจออกหมายจับแน่แล้วก็เป็นเทวดากับนางฟ้าคู่เดิมนั่นแหละ
แล้ววันพรุ่งนี้ครับคุณอัจฉริยะจะไปบ้านกอกฮะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเรื่องที่เคยบอกว่าตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่น่ะมีแน่ๆนะฮะ
แต่หลักฐานตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ตำรวจเขาแค่เลื่อนไปก่อนนะครับ
แต่ยืนยันว่าผู้ต้องหาเป็นเทวดาและนางฟ้าคนเดิมแน่นอน
วันพรุ่งนี้ครับเขาจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกมุกดาหารอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ที่เขาบอกว่าจะจับเทวดานางฟ้าเนี่ยมนุษย์
อย่างที่เรียนนะครับว่า เป็นอำนาจของตำรวจนะเราไม่ใช่เจ้าพนักงานนะครับ
ดังนั้นเนี่ยจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับทางพนักงานสอบสวนมันมีบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ นะ
ทางพนักงานสอบสวนเขาก็มีความเห็นว่าถ้าหากว่าไปขออนุมัติออกหมายจับแล้วเกิดยกฟ้องมาเนี่ย
ถ้ากลายเป็นว่าเราเราไปจับแพ้นะครับให้ละเอียดรอบครอบแล้วก็ให้เขาดิ้นไม่หลุดดีกว่า
แต่ผู้ต้องหานะครับก็ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง

ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ความเห็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาลองฟังดู
เขาบอกว่าคนร้ายที่ลักพาตัวน้องชมพู่จนทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะ
น่าจะเป็นคนนอกหมู่บ้านหรือเป็นคนที่มีความแค้นกับครอบครัวของน้องชมพู่
โดยนางระพีพันธ์แก้วสุวรรณท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านขัวสูงหมู่ห้า
ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหารครับ
บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยเขาก็ขันอาสานะ
จะไปช่วยออกตามหายอมรับว่าถ้ามีคนอุ้มไปคงไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกันแล้วก็เห็นกันมาตั้งแต่เล็ก
แล้วปกติชาวบ้านถ้ามีปัญหากันนะเหรอเขาจะไปคุยเคลียร์กันในคณะกรรมการหมู่บ้าน
ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ยอมความกันได้ไม่ต้องไปศูนย์ดำรงธรรมหรือไปโรงพักบอกหรอกนะฮะ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกมันไปสอดคล้องกับชาวบ้านอีกคนนึงไม่ขอเปิดเผยตัว
ที่บอกว่าคนก่อเหตุเช่นนี้ได้เนี่ยมั่นใจว่าไม่ใช่คนในบ้านกกอกแน่นอนนะครับ
ต้องเป็นคนที่มีความแค้นส่วนตัวกับครอบครัวของน้องชมพู่
เพราะว่าชาวบ้านกกอกหรือระแวกใกล้เคียงเนี่ยไม่เคยมีใครอุ้มเด็กขึ้นไปทิ้งบนเขาหรอกครับ